ของสิงสาราสัตว์เราไปดูกันหน่อยละกันเพราะมีสัตว์แปลกๆมาให้ดูแล้วคุณผู้ชมช่วยบอกผมทีว่าสิ่งที่เห็นต่อจากนี้มันคือตัวอะไร
โอ้ เอาดูสิ มันคือ ตัวอะไรอะเอาไม้เขี่ยเขี่ยด้วยนะ มันผุดผุดโผล่โผล่นะ ราวกับว่ามันมีชีวิตอะเอาดูดิ เฮ้ย อะไร อะ ประหลาดมากมันเอเลี่ยนนะเปล่า เออ
มาดูตัวเล็กอย่างนี้โอ้โหงงมากเลยเอางี้ถามว่ามันคล้ายอะไรอะ ดักแด้ไหม แต่มันมีงวงออก ไม่รู้
มาด้วยนะ มันคือแด้ของด้วงกว่างอะไรอย่างนี้หรอ ไม่แน่ใจเอางี้ละกันไปดูกันหน่อย
เขาเนี่ยนะฮะโพสต์เอาไว้แล้วก็มีคอมเมนต์มาเพียบ
นี่คอมเมนต์นี่แหละคือข้อมูลชั้นดี

อ่านี่นี่

ถามว่ามันคืออะไรสรุปแล้วช่วยบอกหน่อยเถอะ
ผมคนดูก็งงแล้ว

เขาว่ากันว่ามันก็คือจักรจันทร์เรไร
ในภาคอีสานเขาเรียกว่าแมงงวงช้าง
คือตัวเดียวกันนี่กับดักแด้งวงช้าง

เขาบอกว่าจักรจันทร์เรไรหรือว่าแมงงวงช้างเนี่ย
เขาว่าบางทีก็เรียกว่าด้วงงวงช้างก็ได้
พอมันแบบว่าลอกคราบออกมาลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้

นุบาลเลยเนาะตลอดข่าวเราดูได้แต่เด็กอนุบาลเลยอะ เด็ก
เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ถูกต้องมันจะมีแบบจะงอยจะงอยหง่อน
ขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหมคล้ายงวง
งวงเขาเลยเรียกว่าด้วงงวงช้างแบบนี้นะครับ

คุณผู้ชมเห็นแล้วมันเป็นยังไง
สวยงามนะแล้วมันจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ด้วย
จะพบมากเลยนะฮะในช่วงฤดูร้อน
ส่วนหน้าหนาวมันจะวางไข่ตามพื้นดินไม่สามารถมองเห็นได้
แต่ในหน้าร้อนมันจะออกมาเผยโฉม

แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราใกล้แล้ว

เอางี้ละกันมันจะหน้าไหนอะไรยังไง

ก็แสดงว่าพื้นที่ป่าตรงนั้นอุดมสมบูรณ์ครับ
เอาความรู้มาฝากกันเนาะคุณผู้ชมแต่